พี่น้องชาวไทยพร้อมไปลุ้นกันเลย
ว่าโฉมหน้าเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใคร

มาแล้ว มาเลย มาแล้ว เชิญค่ะ เชิญเลยครับ โอ้โห
บอกเลยบอกเลยจับจริงแจกจริงกับเบาแดงมาแล้วนะครับ
และนี่ก็คือเศรษฐีทองล้านท่านที่

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
แจกต่อเนื่องค่ะแจกต่อเนื่องตลอดทั้งปี

ก็แจกไปแล้วคันที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด

และวันนี้จะเป็นการจับแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สี่

ยอดและนี่คือโฉมหน้าของเศรษฐีทองล้าน

โอ้โหพี่ดูมีสง่าราศีขึ้นเยอะ

ออร่า โอ้โหออร่า
ยิ่งได้มายืนประกบคู่กับคุณกมลดิตสมุทรโคจร
รองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลตะวันแดงจำกัด
ด้วยนี่โอ้โหออร่ากระจายกันทั้งสองท่านเลยทีเดียว

งั้นถามพี่ผู้โชคดีหน่อยดีกว่า
เงินรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เราได้ไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงบ้างฮะ ครับ

ซื้อต้นไม้มาลงที่ร้านเพิ่มครับ

คือได้ทุนต่อทุนไปอีก

พอพอมันสัมผัสจริงๆแล้วโอ้โหแบบ

แล้วจำได้ว่ากว่าจะติดต่อพี่ได้อะ

ยังแอบตื่นเต้นแทนเลยครับผม
นะคะตอนนี้พี่ก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว
มีเงินทุนไปต่อยอดสร้างอาชีพขึ้นแล้ว
อยากจะบอกหรืออยากจะขอบคุณใครบ้างคะ
อันดับแรกเลยนะครับขอบคุณคาราบาลแดงนะครับ
ที่ให้เงินทุนตัวนี้ไปต่อยอดต่ออาชีพครับ
ก็ทำให้เรามีทุนไปซื้อต้นไม้มาเพิ่ม

แล้วก็เป็นเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกด้วยครับ

ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยนะครับรีบรีบส่งมาเลยนะครับ

อ่า อะถามความรู้สึกคุณกลมบ้าง
พูดหน่อยโอ้โหการที่เราจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แล้วสร้างอาชีพแล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการพลิกชีวิตให้กับผู้คนมากมายเลย

คือเป็นปณิธานที่เราพูดไว้ตั้งแต่แรกนะ

ก็คือสิ่งที่พี่โจ้เพิ่งจะพูดไปสักครู่นี้เองว่า
ได้เป็นทุนมาซื้อต้นไม้เพื่อเอามาลง
แล้วก็ขายต่อแล้วก็มีบางส่วนเก็บไว้

อยากสัมผัส อยากสัมผัสบาแดง สัมผัสทอง ตรงนั้นแหละอยู่กับที่เลยตรงนี้เป็นหน้าที่ของดิฉันเอง แยงแสบตาไปหมดเลยอะคุณ โอ้ยไม่ไหวแล้ว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง เออ

เอาเป็นว่าอย่างนี้ช่วงเวลาที่เรารอคอย

ใครจะได้เป็นผู้โชคดีได้รับทอง

ไปไปไป มาเลยมาเลยประจำตำแหน่งเลย

ว่าวันนี้ฝาเยอะมาก

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากระจายความโชคดี
กันก่อนด้วยการโกยเลย โกยไปโกยไป แล้วเดี๋ยวคุณกบ โกยเลยโกยเลย
ผมจะรอจังหวะดูนะไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวผมจะ

ริงๆ และทีมงานโกยของเราก็ฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีที่จะโกยตักไปลึกๆทั่วๆถึงเลย

ไปแล้วจะได้หรือยัง ได้ แล้วทองคำ มูลค่าโอ้ยได้ แล้ว ได้แล้ว

คะตื่นเต้นมากเลยอะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก มันไว

เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยวให้คุณกรมตรวจเพิ่มเดี๋ยวเราประจำตำแหน่งกัน ไปดูไปเลย

เราเรามาลุ้นด้วยกันนะ เพราะ ได้ได้ได้ครับ

เขียนบีบส่งเขียนต้องเขียนด้วยลาย

บี สิบสอง ต้อง มีไหมคะ

คุณอภิวัตโตพิทักษ์

เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานของเราได้เบอร์โทรแล้ว
จะทำการติดต่อไปหาคุณอภิรักษ์

ตัวหรือยังว่าตัวเองกลายเป็นเศรษฐีทองล้านคนที่สี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้เศรษฐีทองล้านคนที่สี่อยู่กับเราแล้ว
ขอสวัสดีและขอยินดีกับคุณอภิวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ครับพี่ ครับผม
เดี๋ยวต้องถามถามถามก่อนครับว่าอันอันนี้นี่จริงหรือ call center
คุณอภิวัฒน์ ครับ เปิดดู

ข่าวไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเลย

ริงตื่นเต้นไหมวันนี้
จริงเหรอครับพี่ ดูเขาไม่เชื่อนะพี่อันนี้รายการสด อันนี้รายการสดพี่เปิดทีวีดูเลย
ปิดทีวีแป๊บนึงครับ ดูค่ะดูเลย ทีวีดู นี่รายการสดพี่ ของจริง ของจริงนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณกลมด้วย มาเป็นมิตร
จริงเอาอย่างนี้ดีให้แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณกลมด้วยนะ
ที่จะ มาพูดคุยกับ ทางผู้โชคดีค่ะ โอเคคุณคุณอภิวัฒน์คุณส่งฝามากี่ฝาคะ อ่าผมส่งฝาน่าจะ

ผมผมดื่มแล้ว อ่าผม อะ
ทยอยส่งครั้งน่าจะเป็นสิบกว่าฝาแล้วครับผม สิบกว่าฝา ทยอยส่งมาเรื่อย ๆทยอยส่งทีละสิบอย่างนี้เหรอคะ โอ้ ครับผม เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าเราซื้อไอ้ดื่มซื้อคาราบาล

เป็นประจำทุกๆวันเลยอย่างนั้น ใช่ไหม คุณ อภิวัฒน์หายใจลึกๆ ค่ะ ครับผม ครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขอถามขอถามคุณอภิวัฒน์นิดนึง เป็น คนอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ ค่ะ ครับ

เชียงราย อุ้ยแล้ว ครับ
แล้วได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนนี่คุณอยู่ตรง ไหนครับเนี่ยครับ
คุณอภิวัตรประกอบอาชีพอะไรครับ
เมื่อก่อนเป็นไอ้อะไรเขาเรียกเขาเรียกเป็นอ่ารปภอยู่อยู่โรงแรมครับ

เป็นโควิดแล้วเขาก็เชิญออกครับเนาะ

แต่ตอนนี้ก็ มาสมัครเป็นไอ้นี่ครับไรเดอร์ส่งอาหารครับ โอเค

เลยก็ถือว่าได้พลิกชีวิตเลยเนี่ย
คดีได้ทองล้านไปอะงั้นลองคิดเล่นดู
คุณอภิวัฒน์ได้ทองล้านแล้วจะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพ

ลองลองวางแผนคร่าวๆดูก่อนไหม ไม่ผม

เอาอย่างนี้ไม่ใช่พอเซนเตอร์คุณไม่ต้องจ่ายอะไร
รอที่บ้านเลยเดี๋ยวเราไปหาถึงที่เลย

ค่ะ หายใจลึกแล้วลองลองคิดดู

ตอนนี้คุณอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่เชียงรายถูกไหม

เย็นใจเย็นยังไงเดี๋ยวคารวานคาราบาวแดง ครับ

แล้วเราจะบุกมอบทองคำมูลค่าหนึ่งล้าน

เลยครับเราจับจริงแจกจริงนะคะ

มันมันไม่เห็นจะเชื่อผม

ผมจากคาราบาล แดงก็ ยินดีนะครับไม่มัน มัน

เจอกันที่เชียงราย ค่ะ ยังไงแสดงความยินดีกับคุณอภิวัตรต่อพิทักษ์อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ โอ้ยตายแล้ว ไม่น่าเชื่อคนเรามันจะตื่นเต้นได้ขนาดนี้

หลุดไปแล้วล่ะ เออ ก็ได้ทองล้านอะนะคะก็ถือว่า

เพราะเรายังแจกทองล้านครั้งต่อไปอีก
ให้เราได้ยินเมื่อกี้ยังส่งสิบฝา

ยังมีครั้งต่อไปอีกเมื่อไหร่ครับคุณกรมครับ วันที่ สิบเอ็ด

เพื่อหาผู้โชคดีทองล้านคนที่ห้าครับ โอ้โห

ต่อทองก็ยังจะแจกต่อไป
ถูกต้องคือตั้งแต่เริ่มกิจกรรมมาจนถึงวันนี้นะคะ
รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแจกไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคัน
และวันนี้ได้ผู้โชคดีทองล้านคนที่สี่ไปแล้วนะคะ
เรายังคงจัดกิจกรรมแจกต่อเนื่องยาวไปจนถึงสิ้นปีเลย
เพราะฉะนั้นแล้วบาวแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าจริงจ้า

ไม่ยากเลยทำให้ถูกต้องตามกติกา
เขียนบีบส่งย้ำว่าต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะคะ

ถ้าดื่มคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับนะคะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือส่งมาทางตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้ค่ะ
บรรยากาศความสนุกสนานและการลุ้นแบบนี้ตื่น

ดีใจกับเขานะ ใจจะหลุดออกมาเช่นกันค่ะ

เรามาแจกกันกับรางวัลใหญ่แบบนี้อีกครั้ง
คุณกบครับ ครับอะความสนุกสนานรออยู่

ภาพสูดสนานรออยุ่กับรายการมาร้อนข่าวและมาเจอกับพวกเราได้ใหม่กับกิจกรรม
ใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมราย

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที